ท่านผู้ชมครับมาว่ากันต่อนะฮะเกี่ยวกับกรณีของคลิปเหตุการณ์
แล้วก็ถูกชายคนนี้กระโดดถีบปึ๊กเข้าไปเนี่ย
ค่ะ ตำรวจเนี่ยมีปืนนะแต่ว่าตัดสินใจไม่ยิงนะ
จังหวะที่ถูกกระโดดถีบแล้วก็ล้มลงไปเนี่ย

ก็เลยน็อกสลบไปเลยผู้ชายที่คลุมคลั่งคนนี้ก็ยังเอาไม้ไปฟาดไปตี

ใช่ก่อนที่ตำรวจที่มาด้วยกันจะเข้าไปควบคุมตัวได้
แล้วก็ใช้ไม้ท่อนนั้นแหละก็ฟาดตีชายคลุมคลั่งคนนี้เข้าไป
ค่ะจนชาวบ้านแถวนั้นต้องบอกตำรวจว่าหยุดหยุดพอแล้วไม่ต้องตีแล้วอย่างนี้ค่ะ
คือตอนนี้ตำรวจนายนี้ที่ถูกชายคลุ้มคลั่งทำร้ายยังบาดเจ็บสาหัสอยู่

แต่ชายคลุมคลั่งคนนี้ตอนนี้เสียชีวิตแล้ว
ค่ะแต่ว่าประเด็นเรื่องของการเสียชีวิตของชายคลุ้มคลั่งคนนี้แหละค่ะ

เพราะว่าทางญาติบอกว่าทางตำรวจเนี่ยปล่อยให้ชายคลุ้มคลั่งคนนี้อยู่ในห้องขังบนโรงพักทั้ง
ที่บาดเจ็บถูกตีทำไมไม่ไปส่งโรงพยาบาล
ทำไมถึงไม่ยอมส่งโรงพยาบาลจนเขาต้องเสียชีวิตอยู่ในห้องห้องคุมขังของสพเนี่ย
อีกมุมหนึ่งก็คือที่คุยกันเยอะ

ก็คือว่าก่อนที่จะถึงตอนที่ถูกถีบแล้วก็ล้มลงไป
แล้วก็โอ้โหท่านโชคร้ายจริงนะ
ตำรวจท่านนี้เพราะว่าหัวไปฟาดพื้นแล้วก็น็อกหมดสติพอดี

ว่าเกินกว่าเหตุไหมว่าเหมาะสมไหม
ไม่ว่าจะยิงเขาบาดเจ็บหรือว่าจะตายหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ย
หรือการไประงับเหตุแบบนี้เนี่ย
เพราะเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังว่ามันเกิดอะไรขึ้นก่อนหน้านี้นะ

ตำรวจเราไม่มีกระสุนยางปืนที่เป็นกระสุนยาง

แล้วคุมตัวคนที่แบบคลุ้มคลั่งได้
หรือว่าที่ช็อตไฟฟ้าอะไรพวกนี้
ไม่มีมาใช้ในการระงับเหตุพวกนี้เหรอ
เพราะว่าหลายครั้งที่เจ้าหน้าที่ไปควบคุมเหตุ
กรณีคนที่มีอาการทางจิตทางประสาทคุ้มคลั่งเนี่ย

ถูกต้องนะฮะ

ร้อยตำรวจโทวิทยาอาทหาร

สพภักดีชุมพลจังหวัดชายภูมิ

หมวดวิทยาเนี่ยถือปืนเอาไว้ในมือ
แต่ตอนไประงับเหตุเนี่ยพยายามวิ่งถอยหลัง
นายหนีผู้ชายคนหนึ่งอายุยี่สิบเจ็ดปีนะครับ

ซึ่งถือท่อนไม้วิ่งไล่ตำรวจมา
จากนั้นผู้ชายคนนี้ก็ยกเท้าถีบนะครับ
วดวิทยาก็ล้มหัวฟาดพื้น

แล้วชายคนนี้ก็ใช้ท่อนไม้กระหน่ำตีนะครับ
เหตุการณ์เกิดขึ้นที่จังหวัดชายภูมินะฮะ
จุดที่กระหน่ำตีเนี่ยเข้าที่ใบหน้าเลยนะฮะ

ชายที่คลุมคลั่งเพื่อช่วยเหลือนะครับ
จนผู้ชายคนนี้ก็ต้องเบี่ยงหลบรถนะครับ
แล้วชาวบ้านที่เห็นเหตุการณ์ก็พุ่งเข้าไป

ที่ตำรวจอีกสองนายที่อยู่ในที่เกิดเหตุ

แล้วก็ใช้ไม้กระหน่ำตีผู้ชายคนนี้

นำตัวหมวดวิทยาส่งโรงพยาบาล ส่วนผู้ชายคนนี้ตำรวจก็จับ ใช้เชือกมัดแขนมัดขาในสภาพเลือดอาบ

วันนี้คุณกิติศักดิ์วิราชัยเจริญสุขนะครับ

บ้านแหลมทองตำบลแหลมทอง
อำเภอภักดีชุมพลจังหวัดชายภูมิ

คราบเลือดยังแห้งติดพื้นผิวถนนอยู่เลย

ก็คือนางหลินทองดีพุทธนะครับ
บอกว่าบ่ายเมื่อวานนี้

ก่อเหตุก็คือไปขโมยรถจักรยานยนต์
ของตำรวจสพภักดีชุมพลมา
แล้วก็ขี่มาจอดไว้ที่บ้าน

นะ หลังจากนั้นหมวดวิทยา

คว้าไม้วิ่งเข้าใส่ตำรวจเลย
วดวิทยาก็วิ่งถอยหลังหนีตามคลิป

ที่ชายคลุมคลั่งกระโดดถีบ

แล้วก็ถูกไม้ตีซ้ำเข้าไปนะครับชาวบ้านก็เลยไปช่วยเหลือกันนะฮะซึ่งชาวบ้านบอกว่าอย่างนี้นะ ผู้ชายคนนี้นะคุณเดี๋ยวมาสอนไม่ใช่เพิ่ง
คลุ้มคลั่งวันที่เกิดเหตุเมื่อวานนี้ตอนบ่ายนะ คลุ้มคลั่งมาสองสามวันแล้ว
มีอาการมาสองสามวันแล้ว อ๋อเขาไปขโมยรถรถของตำรวจมาใส่รถสายตรวจ
เข้ามาจอดไว้ที่บ้าน ใช่แล้วทีนี้เขาก็เอารถเขาเปลี่ยนไว้ตรงนู้น ใช่ ตำรวจมาจะเอามาเอารถนั่นแหละแต่
กล้าเข้าบ้านคือเขาอารวาสอยู่ไงค่ะคือเขา คือผ่านมาแต่ไม่กล้าเข้าไปเอารถ คือคือถ้าเข้าไปก็คือโดนทำร้ายอะไรอย่างนี้แหละ ใช่
เขาก็เลยต้องปรับไป

ถือไม้ข้ามถนนมาเลย
วิ่งฟาดตำรวจ

ตำรวจคนนั้นก็ถีบล้ม
ก็คงหัวฟาดพื้นก็คงจะสลบไปเลยค่ะ

สองทีทีนี้ไม่มีใครเข้าไปช่วยเลย
ก็เลยมีรถของจิตอาสา
เขาเลยวิ่งชนวิ่งชนดันออกไปก่อนเลย
พ่อเขาก็เลยออกมาล็อกคอเลย
เขาไม่ใช่คนเสียสติก็คนปกติอย่างเรานี่แหละ
ใช่ปกติเมื่อก่อนก็ปกติเหมือนเรานี่แหละ
แต่เขาอาจจะเสพยาหรือยังไงไม่รู้

ใช่เขาคลั่งมากเลย
อาโวยวาย ทำร้ายข้าวของอะไรอย่างเงี้ย
เห็นรถผ่านรถอะไรก็คือดึกไม้ดึกมีดใส่อะไรยังไงเนอะ

อาจจะคิดว่าจะมาเอาไปแค่สงบสติอารมณ์ประมาณนี้ค่ะ
เกลี้ยกล่อมอะไรอย่างเงี้ยแต่มันไม่ใช่ไงเขาแบบ
ก็ไม่มีโอกาสได้เกลี้ยกล่อมเลยไง
คือเป็นไงอะอารมณ์เขาร้ายเอง
คือไม่เกลี้ยกล่อมเขาจู่โจมเลยอะไรอย่างนี้
แต่เขาไม่ยิงเพราะว่าอาจจะกลัวโดนลูกหลงประชาชนกันเยอะไง
เขาดูอะไรกันเขาอาจจะกลัวอย่างนี้ประมาณนี้แหละ
อันนี้ก็เป็นในมุมของการเข้าระงับเหตุควบคุมตัว
ผู้ที่มีอาการทางจิตทางประสาทแล้วก็คุ้มคลั่งนะคะ
แต่ว่าทีนี้มันมีอีกประเด็นนึงค่ะ
หลังจากควบคุมตัวชายที่มีอาการคลุมคลั่งได้แล้วได้รับบาดเจ็บด้วย
แต่ทำไมเจ้าหน้าที่ตำรวจถึงควบคุมตัวไว้ในห้องขังทั้งที่เขาเจ็บ

ทำไมไม่พาไปส่งโรงพยาบาล
บอกว่าในออฟเนี่ยอยู่กับเธอที่บ้านนะคะวันเกิดเหตุเธอไม่ได้อยู่บ้านเพราะว่าไปทำงาน

นอนอยู่ในห้องขังแล้วก็ได้รับบาดเจ็บนะคะ
คือเลือดออกเต็มหน้าตาปูดบวมคุณป้าบอกแบบนี้
บอกเป็นห่วงกลัวว่าในออฟจะเสียชีวิตก็เลยบอกตำรวจว่า
พาในออฟไปส่งโรงพยาบาลเถอะพาไปรักษาก่อนแต่ตำรวจปฏิเสธ
ป้าของในออฟบอกว่าป้าถึงขั้นก้มลงกราบเท้าตำรวจนะ
กราบเท้าตำรวจขอร้องตำรวจว่าให้พาอ๊อฟไปส่งโรงพยาบาลเถอะ
แต่คุณป้าบอกว่าตำรวจ ใช้เท้าเขี่ยมือคุณป้าออกไป
แล้วก็บอกกับคุณป้าว่านายสั่งไว้ ป้าก็ทำได้แค่เดินทางกลับบ้าน
แล้วก็มารู้ว่าในออฟเสียชีวิตในห้องขังเมื่อคืนที่ผ่านมา
ป้าก็เลยบอกว่าแปลกใจมากทำไมตำรวจไม่ให้ในออฟไปโรงพยาบาลทั้งทั้งที่เจ็บหนัก
ไม่รู้ว่าคำพูดที่ตำรวจบอกว่านายสั่งไว้มันหมายความว่ายังไง
ป้าบอกว่ายอมรับนะว่าอ๊อฟเนี่ยผิดจริงที่คลุ้มคลั่งทำร้ายตำรวจ

แต่ตำรวจก็ไม่ควรปล่อยให้ในออฟถึงขั้นเสียชีวิตในห้องขังหรือเปล่า
จ้าพาก็ไปขังไว้หันละจ้าไปขังมัดมือมัดเท้าไว้
จะเลือดไหลจ้ะเลือดไหลน้ำมันเลือดเต็ม ตาบวมปูด พูดคุยสื่อสาร บ่ บ่ได้จ้ะบัดนี้
ว่านายบ่สั่ง ทำไมทั้งทั้งที่ บาดเจ็บขนาดนั้น บ่รู้จัก ตอนนั้นคุณพี่ แค้น แค้นของเขาก็ผิดคือกัน ของเขาก็ไปตีเขาเขาก็ตีเขา เนาะ ก็ตามความจริงจ้ะ
ของเขาก็เกินเพิ่นก็ตีเกินที่กันตีจนสลบคือกันแล้วตีเราก็บ่ได้ว่าดอกเป็นเขาบ่ไปหาหมอให้แน่ แม่นบ่
ตายก็ช่างหัวมันแต่ว่าจะไปหาหมอรักษาให้เรียบร้อยให้แน่เลียดร้อยเย็ดยะเต
ด้านคุณอาของในออฟนะคะนางสาวสถิตกัญญประสิทธิ์ก็บอกว่า
หลังจากในออฟถูกตำรวจจับขังไว้ที่สพภักดีชุมพล
ตัวเธอเองสามีแล้วก็พี่สาวไปเยี่ยมดูอาการเอาข้าวไปให้เอายาไปให้
แต่ในออฟกินแต่ยาแก้ปวดเห็นสภาพของในออฟแล้วสงสารเป็นห่วง
จากสภาพบาดแผลก็เลยขอให้ตำรวจส่งในออฟไปโรงพยาบาลเพื่อรักษาอาการบาดเจ็บก่อน
แต่ตำรวจก็ปฏิเสธเหมือนกันนะคะแล้วก็บอกว่าหมดเวลาเยี่ยมแล้ว
อาก็เลยตัดสินใจกลับบ้านรุ่งขึ้นมาหาอีกทีตำรวจบอกว่าในออฟถูกส่งไปโรงพยาบาล
ก็เลยรีบไปโรงพยาบาลมารู้ว่าในออฟเสียชีวิตแล้วโดยยังนอนอยู่บนรถตำรวจ
ยังไม่ถึงโรงพยาบาล ยังไม่ถึงโรงพยาบาลค่ะ
คุณอาก็เลยบอกว่าไม่คิดว่าเหตุการณ์แบบนี้จะเกิดขึ้นนะคะ
เพราะถ้าตำรวจนำตัวในออฟส่งโรงพยาบาลตั้งแต่แรกก็คงไม่เสียชีวิต
อืม อ่าส่วนร้อยโทวิทยาตอนนี้ก็ยังสาหัสอยู่นะฮะอยู่ที่โรงพยาบาลนะครับ
ทีนี้ทางฝั่งของตำรวจเนี่ยนะครับท่านผู้ชมครับหลังจากที่ญาติเขาติดใจสงสัยแบบนี้
เชื่อว่าท่านฟังข่าวอยู่ท่านก็เอ๊ะเออทำไมไม่ส่งอะไรอย่างนี้นะครับ

ตำรวจพิสูจน์หลักฐานสามจังหวัดชายภูมินะครับ
วันนี้ก็มาตรวจหาหลักฐานในห้องขังนะครับเป็นที่คุมขังผู้ต้องหาบนโรงพักสพภักดีชุมพลนะครับ
โดยพลตำรวจรีสุภากรคำสิงห์นอกรักษารัชการรองผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคสามก็เดินทางมาด้วย
มาประชุมสอบถามความคืบหน้าเหตุการณ์ต่างเกี่ยวกับคดีที่เกิดขึ้น
แล้วก็ไปตรวจสอบห้องคุมขังที่เกิดเหตุด้วย พร้อมกับระบุว่าตำรวจเนี่ยกำลังตรวจสอบข้อเท็จจริงถึงสาเหตุการเสียชีวิต ของนายออฟในที่คุมขังนะครับ
เบื้องต้นได้รับรายงานก็คือว่า ตำรวจเนี่ย พาตัวไปส่งโรงพยาบาลในวันนี้ แต่ว่าก็เสียชีวิตในเวลาต่อมานะครับ ค่ะ
ตอนนี้ศพถูกส่งไปตรวจพิสูจน์อยู่ที่สถาบันนิติเวชโรงพยาบาลตำรวจนะครับ วันนี้นายออฟหมดสติในห้องขังและเจ้าหน้าที่เนี่ยพาไปส่งโรงพยาบาล
แต่คำถามก็คือว่าที่ญาติเขาถามคือทำไมไม่ส่งก่อนหน้านี้ ตั้งแต่เมื่อวานที่จับกลุ่มได้ที่ว่าโอ้โหโดนรุมตีจนน่วมอะ
เรื่องนี้นะครับ พลโนตรีสุภากรบอกว่าประเด็นที่ไม่ส่งตัวไปตั้งแต่แรกทั้งๆที่บาดเจ็บ
ยืนยันว่าตำรวจจะส่งนะ แต่ว่าพ่อของนายออฟนั่นแหละมาร้องขอตำรวจไว้ว่าอย่าส่ง
เพราะเกรงว่าจะไปคลุมคลั่งทำร้ายคนอื่นที่โรงพยาบาล
ส่วนการปฏิบัติหน้าที่ของตำรวจที่ไประงับเหตุ จะถือว่าเป็นการกระทำเกินกว่าเหตุหรือไม่
ที่ว่าไปรุมตีในออฟจนแบบบาดเจ็บแล้วก็ตายในวันนี้เนี่ย
ตอนนี้กำลังตรวจสอบว่าทุกอย่างเป็นไปตามยุทธวิธีหรือไม่
ยืนยันว่าจะให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่าย

กำชับท่านพนักงานสอบสวนที่นี่โดยฝากท่าน
ผู้บังคับการดูแลการสอบสวนเนี่ยก็ขอให้ดำเนินการโดยรวด
เร็วนะครับแล้วก็เป็นไปตามพยานหลักฐานเพื่อให้เกิดความเป็นธรรมกับทุกฝ่ายอย่างไร
รายงานจากร้อยเวรนะครับว่าพบเขาหมดสติอยู่โดยโดยหน้าที่ของตำรวจของร้อยเวรเนี่ยก็ต้อง
ภักดีชุมพลครับ แล้วก่อนหน้านี้ที่เราจับกลุ่มตัวเขามาเนี่ยเขาก็ถูกทำร้ายเหมือนกันแล้วก็ได้รับบาดเจ็บทำไมตอนนั้นพนักงานสอบสวนหรือว่าตำรวจที่อยู่ในสอนอทำไมไม่มีการนำตัวส่งไปโรงพยาบาลรักษา อ๋อ

หลังจากที่เกิดเหตุแล้วเนี่ยตำรวจก็จะนำส่งที่โรงพยาบาลนั่นแหละ
แต่ทางคุณพ่อเขาเองที่รับรายงานนะครับ

แล้วก็เขาดูแล้วถ้าเกิดไปเนี่ยจะ
อาจจะทำร้ายคุณหมอพยาบาลที่นั่นได้

เพราะฉะนั้นพนักงานสอบสวนก็คงต้องสอบบุคคลทุกคน

มันมีอันตรายหรือความเสี่ยงที่จะเกิดขึ้น

แล้วก็ตำรวจเองใช้วิธีที่เหมาะสมแล้วหรือไม่
เรื่องนี้ไม่ต้องห่วงครับเพราะว่าทางผู้บัญชาเองกำชับเลยว่า

นายออฟทำร้ายร่างกายจนบาดเจ็บสาหัส

ผู้ต้องหาก็เสียชีวิตแล้วใช่ไหม

เรื่องยุทธวิธีในการที่ไประงับเหตุ
อันนี้ไม่ใช่กรณีที่หมวดวิทยาไปจับในออฟแล้วก็ถูกทำร้ายจนบาดเจ็บสาหัสนะ
คือกรณีตำรวจที่ไปตีตอนหลังที่ว่าไปตี
ว่ามันเกินไปไหมเกินกว่าเห็นไหม

อีกเรื่องหนึ่งก็คือสิ่งที่ชาวบ้านบอก
ออฟเนี่ยคลุ้มคลั่งมาแล้วสองสามวัน

ญาติก็ยอมรับว่าเสพยาบ้าปล่อยไว้ได้ยังไง
ปล่อยไว้ได้ยังไงจนมันเกิดเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้น
ไม่รวมเรื่องยุทธวิธีในการระงับเหตุของเจ้าหน้าที่นะ